กลับมาช่วงนี้ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ
ช่วงนี้จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตากค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีเด็กชายวัยแปดขวบหายออกไปจากบ้าน
ทีนี้หายังไงก็หาน้องไม่พบค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะมีชาวบ้านเข้าไปหาของป่า
แล้วก็ไปเจอไปเจอเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้ตกลงมาจากหน้าผา

คาดการณ์กันว่าน้องน่าจะเดินหลงเข้าไปในป่า
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวจนเสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจภูทรท่าสองยาง
เขาได้รับแจ้งว่าพบศพเด็กชายวัยแปดขวบ
ตกลงมาจากผาดอยแม่อูคอ
ในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
ก็เลยประสานทหารพรานสามห้าศูนย์หนึ่งฝ่ายปกครอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเดินเท้าเข้าไป
ยังจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นป่าเขาแบบนี้คุณผู้ชม
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงนะคะกว่าจะไปเจอ
ไปพบศพเด็กชายวิโรธเวียงรังฤทธิ์นะคะอายุแปดขวบ
คือสภาพศพเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ในลำทาน

ทำให้การลงไปกู้ศพก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
แล้วก็ต้องลำเลียงศพขึ้นมาตามลำทานด้วย

คือแต่ละขั้นตอนเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็เดินออกจากป่าแล้วก็นำไปให้แพทย์ชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
จากการสอบสวนญาติพี่น้องก็ทราบว่าเด็กชายวิโรธ
หายออกจากบ้านในหมู่บ้านห้วยขี้หมีหมู่หกตำบลท่าสองยาง
คือหายไปตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคม

แล้วก็มีการระดมกำลังหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาค้นหา
แต่ว่าการค้นหามีอุปสรรคหลายด้านค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ไกลป่าเขาอยู่ในป่าเขา
แล้วก็มีเส้นทางเชื่อมไปยังดอยแม่อูคอ
ก็เลยทำให้การค้นหาตอนแรกยังไม่พบเจอเด็ก
แล้วก็ยัง เคยเดินผ่านหน้าผาจุดที่พบร่างเด็กมาแล้วนะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะ
แต่ด้วยความที่น้องเนี่ยตกลงไปในซอกแบบนี้คุณผู้ชม
อยู่ในซอกแบบนี้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมองไม่เห็น

กระทั่งวันนี้มีชาวบ้านไปหาของป่าแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นรุนแรง
ก็เลยแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อยว่าใช่ไหม
สรุปใช่จริงนะคะเป็นน้องวัยแปดขวบคนนี้จริง
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าเด็กอาจจะเดินพลัดหลงออกจากบ้าน
แล้วก็เข้าไปในป่าเขาห่างไกลไปกว่าสี่กิโลเมตร
มาถึงหน้าผาแล้วก็เกิดพลัดตกลงไปในลำทาน
ร่างเนี่ยไปกระแทกหินจนจมน้ำเสียชีวิตนะคะซึ่งครอบครัวและญาติไม่ได้ติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตหลังจากแพทย์ชันสูตรแล้วก็จะมอบศพให้ญาติเนี่ยกลับไป